พาไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะคะ
คุณผู้ชมนอกจากจะเป็นเหตุสลดแล้วก็
อย่างน้อยข่าวนี้คือดูไว้เตือนนะ
พ่อแม่ผู้ปกครองอย่าให้เด็กตัวเล็กคลาดสายตา
คือคุณยายทุกเช้าไปให้อาหารเป็ดที่ล้าวเป็ดตามปกติ
น้องนะคะเพราะจู่น้องหายไปคุณยายเอกใจว่าเอ๊ะทำไมหายไปหาไม่เจอ ไปดูในโอ่ง
ว่าน้องจมน้ำในโอ่งใบนี้เสียชีวิตคุณเห็นไหมคะ
คือโอ่งมันใบใหญ่ถ้าเกิดว่าวางในพื้นที่เรียบราบเนี่ย
อาจจะน้องอาจจะปีนขึ้นไม่ได้แต่เห็นไหมคะ
คันดินเนี่ยฝั่งด้านเนี่ยด้านนั้นอะครับ
มันสูงขึ้นมาทำให้น้องปีนขึ้นไปได้
แล้วก็คาดว่าน้องอาจจะไปล้างมือ
หัวขมัมตกลงไปในโอ่งแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ
สุดท้ายน้องจมน้ำเสียชีวิตนะคะนี่แหละคุณ
โอ่งที่น้องเสียชีวิตนะคะจมน้ำนะคะ อืม
จุดเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านพักหลังหนึ่งในตำบลนายางกลัก
อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิพนักงานสอบสวนสภ.เทพสถิตนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ไปถึงนะ
สภาพศพน้องผู้ชายคนนี้อายุสองขวบค่ะ
น้องจมน้ำเสียชีวิตในสภาพคือตัวซีดนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนางพยอมอายุสี่สิบแปดปีเป็นยาย
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเป็นคนเลี้ยงดูหลาน
เพราะว่าพ่อของแม่ของเด็กออกไปทำงานรับจ้างอยู่ที่ปากช่องนครราชศรีมา
แล้วก็จะส่งค่าเลี้ยงดูมาให้เธอเป็นประจำทุกเดือน
ทีนี้วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้ช่วงสายค่ะ
ขณะที่เธอไปให้อาหารเป็ดที่เลี้ยงไว้ข้างบ้านเป็นประจำทุกเช้าแบบนี้
แล้วจุดที่ให้อาหารเป็ดนะก็ห่างจากโอ่งที่หลานตกลงไป
เพียงสักประมาณสิบเมตรเท่านั้นนะคะปกติหลานก็จะวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นนะ
เป็นประจำคิดว่าหลานวิ่งเล่นหรือว่าไปบ้านญาตินะคะ
หาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอนะคะก็เลยเอกใจ
แล้วไปดูที่โอ่งพบว่าหลานจมน้ำอยู่ในโอ่งนี่แหละค่ะ
เขาก็เลยคาดว่าหลานน่าจะไปล้างมือที่โอ่ง
แล้วก็พลาดพลัดตกลงไปโดยที่ไม่มีใครเห็นก็เลยช่วยไม่ทันนะคะ
ช่วงที่หายไปนี่นานไหมเราถึงสงสัยว่าเด็กจมน้ำครับ
แล้วเราก็ไปดูที่โอ่งหรือยังไงครับ ฉันก็เดินไปดูที่โอ่งรอบแรก
แม่ของเด็กที่ไปทำงานอยู่ที่ปากช่องนครราชศรีมานะคะ
พอทราบข่าวก็กลับบ้านที่ชัยภูมิปล่อยโฮเลยนะคะ
เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเห็นโอ่งที่น้องตกลงไปจมน้ำเสียชีวิตใช่ไหมค
อืมปากโอ่งอะไม่มีอะไรปิดไง นะฮะ นั่นน่ะสิฮะ
แล้วมันมีการถมดินขึ้นมาสูงด้วยนะ
คะ เชิญค่ะ ครับ ครับ ขอเตือนอีกนิดนึงได้ไหม อันนี้คือโอ่งที่ไม่ปิดนะครับ
น้ำในกระมังน้ำในถังสูงแค่สิบเซนติเมตร
ถ้าสมมุติเด็กเล็กหัวทิ่มหรือคว่ำหน้าลงไปในกระมัง

ซักผ้าเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จแล้ว
ต้องเทน้ำ ทิ้ง เทน้ำทิ้งแล้วคว่ำซะ
อันนี้เกิดเรื่องมานักต่อนักแล้วนะครับ